คงหนีไม่พ้นเรื่องของรถทัวร์มรณะนะคุณผู้ชมครับที่ไปประสบอุบัติเหตุที่วังน้ำเขียว
ล่าสุดจับคนขับได้แล้วและเรื่องของสาเหตุเบื้องต้นก็พอจะทราบแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วเริ่มรายการเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเป็นคลิปนะคะ
เป็นภาพก่อนเกิดอุบัติเหตุเป็นภาพในรถทัวร์ใช่ฮะ
คือผู้โดยสารเขายังร้องเพลงยังเต้นกันอย่างสนุกสนานและมีความสุข
แต่สุดท้ายมาประสบอุบัติเหตุนะคะเป็นรถทัวร์เป็นลักษณะสองชั้น
จุดที่เกิดเหตุก็เป็นทางโค้งลาดชันด้วย
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบแปดศพนะคะ
คนขับรถตอนแรกเนี่ยหนีล่าสุดจับได้
แล้วที่น่าตกใจก็คือคนขับรถเนี่ยเสพยาบ้า

ก่อนที่จะมาขับจับตัวได้สภาพคืออิดโรยมาก
คือชาวบ้านเขาไปเจอเดินอยู่ริมถนน

ไปเจอตัวก็อิดโรยตำรวจต้องพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อน

นี่คือนายกฤษณะจุธาชื่นค่ะ
อายุ สี่สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดกาลสิน
ขับรถทัวร์คันเกิดเหตุนะคะ
พอประสบอุบัติเหตุก็หนีไปเลยตัวเองก็บาดเจ็บอยู่ด้วย
ก็ต้องไปรักษาอาการบาดเจ็บก่อนแล้วก็มาสอบสวนดำเนินคดี
ตรวจปัสสาวะเนี่ยเป็นสีม่วงค่ะ
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเสพยาบ้ามาก่อนก่อนที่จะมาขับรถนะคะ
ส่วนการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

เพื่อหาหลักฐานประกอบสำนวนคดีที่เกิดเหตุคุณผู้ชมค่ะ
สภาพรถคือรถคันนี้เป็นรถทัวร์สองชั้นนะคะ
เนี่ยค่ะ หมายเลขทะเบียน สามศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง กาฬสินธุ์
คือเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปชนต้นไม้
ฝั่งตรงข้ามบริเวณโค้งมะกรูดหวานตำบลอุดมทรัพย์

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณทุ่มหนึ่งเมื่อคืนนี้นะคะ
สภาพอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมคือพังยับเยินเลยนะ
กระจกด้านหน้าคนขับแตกละเอียด
กระจกด้านข้างตัวรถก็คือทะลุเป็นรูกว้างเลยค่ะ
หลังคารถฉีกออกจากกันเป็นสองท่อน
ข้างในคือทับกันหลุดออกจากตัวรถคือระเนรนาศ
แล้วก็มีบ้านของชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเสียหายไปด้วยนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกสมรทองกลางผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภูทรภาคสามบอกว่า
จากการสอบถามตำรวจทางหลวง
โค้งนี้เขาจำกัดความเร็วเอาไว้ว่าห้ามเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
กฎหมายกำหนดว่ารถโดยสารรถทัวร์เวลาวิ่งข้ามจังหวัดเนี่ยเขาต้องมี จี พี เอส ติดปรากฏว่าพอไปตรวจสอบ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างหาพยานหลักฐานนะคะ
แล้วก็สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุรวมถึงพูดคุยกับผู้รอดชีวิตด้วย
เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหมือนกันนะคะ
นางสาวเอื้ออารีเจนสุภการผู้ช่วยศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยบอกว่า
ไปตรวจสอบลักษณะทางกายภาพของถนนในจุดเกิดเหตุโดยเฉพาะถนนที่เป็นทางโค้ง
ไปตรวจสอบความลื่นของผิวถนนแล้วก็เอาไปเทียบเคียงกับการตรวจสอบสภาพรถทัวร์สองชั้นคันนี้
ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยในช่วงเทศกาล
วันหยุดที่หยุดต่อเนื่องยาวอย่างนี้ค่ะ
มักจะเกิดเหตุแบบนี้ก็เลยต้องตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริง